เพราะว่าเราขนแบบว่า The Face แบบทุกซีซั่นมาเลย แล้วก็มีพี่เจนนี่ มีญาญ่ามีพี่เวย์
คือวันนี้ก็ มาเต้นด้วย
มั่นใจขึ้นไหมเวลาเจอความเซ็กซี่วิบวับอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้อยู่ค่ะก็

ใช่ค่ะ หนูถ่ายหนังเลยอยู่อยู่นี่ค่ะ
อาจจะเป็นโอกาสหน้าไหมคะ?
ต้องรอดูค่ะ ต้องรอดู
แล้วก็พี่กี้เป็นมีน้องยาย่าด้วย

คือยังไงยังไงงานแต่งพี่กี้ก็ต้องมีครบ

ที่ได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวตื่นเต้นมากเลย

ไม่ได้ ค่ะแต่ว่าก็
รอดูวันนั้นน่ะเนาะ อืมค่ะ ให้น้องไปเลย อ๋อ จะเอาเรื่องอะไรไหมน้องเจ็บเท้าก็เลยรีบหาย ใช่ค่ะ คะเป็น

วันนั้นกระโปรงมันแน่นมากแล้ว

แต่ว่าจังหวะที่หนูนั่งลงอะค่ะ มันแตกแบบ อย่างนี้
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของหนูมากๆที่พี่อ้ำนั่งอยู่ข้างๆ
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรน้องเอากระเป๋าพี่ไปวางเลย

มากๆค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณพี่เขาเนาะ คือพี่เขาเห็น
ว่าแบบยังไงตอนนั้นเหตุการณ์ เป็นยังไง คือ คือหนูนั่ง

หนูแบบนั่งแบบบิดแล้วบิดอีก

เขาก็ถามว่าเป็นไรหนูบอกว่ากระโปรงขาด

อ่า กระโปรง ขาด ใช่ค่ะ ค่ะ แน่น มาก ใช่ ค่ะ สรุปคือกระโปรงหนูขาด ไม่ได้ สั้น เพราะว่าหนู แน่นๆ นิดนึง แซวเล่น เนาะค่ะ อะ
ขอบคุณค่ะ เพราะว่า ไม่จะเอาอีกไหมน้องน้องเจ็บขาขอบคุณค่ะ
ก็เลยแบบว่า เอานะ ได้หมด